ไทยรัฐทีวีวิเคราะห์สนามเลือกตั้ง หกหก ครั้งที่สอง ณ วันที่ สี่ พฤษภาคม
เป็นการวิเคราะห์สนามเลือกตั้งสสทั้งแบบแบ่งเขตและบัญชีรายชื่อ
โดยอาศัยฐานข้อมูลทุกรูปแบบ
ทั้งข้อมูลในพื้นที่ข้อมูลจากผู้สื่อข่าวภาคสนาม
สถิติตัวเลขจากอดีตจนถึงปัจจุบัน
ปัจจัยแปรผันต่างทางการเมือง

กระแสความนิยมต่อพักก้าวไกลเพิ่มขึ้นเรื่อย
และจากการวิเคราะห์ครั้งที่๑มาถึงครั้งที่๒
ตัวเลขสอสอขยับขึ้นทั้งสสเขตและบัญชีรายชื่อ
จาก ห้าสิบสาม เพิ่มเป็น หกสิบเจ็ด ที่นั่ง
ขณะที่พักเพื่อไทยลดลงและไม่แลนด์สไลด์
อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสี่ ที่นั่ง
ซึ่งครั้งที่หนึ่งได้สองร้อยสี่สิบเจ็ดลดลงยี่สิบสามที่นั่ง
ขณะที่พักรัฐบาลเดิมอย่างภูมิใจไทย
พลังประชารัฐ รวมไทยสร้างชาติ
ประชาธิปัตย์ชาติไทยพัฒนาชาติพัฒนากล้า
รวมแต้มกันแล้ว สิบเก้า ที่นั่ง
สนามเลือกตั้งกรทมสามสิบสามเขต
พรรคก้าวไกลนำมาอย่างก้าวกระโดด
ที่ตัวเลข ยี่สิบเอ็ด ที่นั่งจาก สามสิบสาม ที่นั่ง
ขณะที่พักเพื่อไทยลดลงเหลือเฉพาะสายแข็ง สิบสอง ที่นั่ง

พรรคอื่นยังเบียดแทรกเข้ามาไม่ได้เลย
ถ้ากระแสก้าวไกลยังแรงอยู่อย่างนี้
เห็นตัวเลขสามสิบที่นั่ง

พักเพื่อไทยยังครองเสียงได้มาก
และสามารถกวาดที่นั่งได้ในหลายจังหวัด
เช่นชนบุรี นนทบุรี และบางส่วนของฉะเชิงเทรา

แต่พักภูมิใจไทยก็มีสายแข่งของบ้านใหญ่
จังหวัดปราจีนบุรีอุทัยธานีและอ่างทอง
ขณะที่พรรคพลังประชารัฐได้สสสระแก้ว

ชาติไทยพัฒนายังแน่นในสุพรรณบุรี

ภาพนี้อาจเรียกได้ว่ากระจายกันไป

เป็นพื้นที่ยึดครองของพรรคเพื่อไทยเป็นส่วนใหญ่แทบทุกจังหวัด
ทั้งเชียงใหม่ เชียงราย แพร่ น่าน ลำปาง ลำพูน สุโขทัย และอุตรดิตถ์
ส่วนพรรคพลังประชารัฐจะได้ที่กำแพงเพชร พะเยา
และบางส่วนของเพชรบูรณ์ ตาก
ส่วนภูมิใจไทยได้บางส่วนในนครสวรรค์ พิจิตร พิษณุโลก
ภาคอีสาน หนึ่งร้อยสามสิบสาม ที่นั่ง พรรคเพื่อไทยยังคงแลนด์สไลด์
กวาดไป เก้าสิบแปด ที่นั่งจาก หนึ่งร้อยสามสิบสาม ที่นั่ง
ได้สอสอยกจังหวัดเกือบจะทุกจังหวัด

โดยบุรีรัมย์ สิบ เขต เพื่อไทยจ่อได้ หนึ่ง เขต ส่วนนครราชสีมา สิบหก ที่นั่งก็แบ่งๆกันไป สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ หกสิบ ที่นั่ง คราวนี้ประชาธิปัตย์ได้ ยี่สิบเจ็ด ที่นั่ง แม้จะตั้งเป้า
สิบ ที่นั่ง ขณะที่ภูมิใจไทยได้ที่ระนอง สตูล และบางส่วนในกระบี่ ส่วนรวมไทยสร้างชาติของลุงตู่ได้ที่ชุมพร
และบางเขตในนครศรีธรรมราช นราธิวาส สงขลา และสุราษฎร์ธานี
ส่วนประชาชาติจะได้ในสามจังหวัดชายแดนใต้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
สวัสดีครับ